เอาล่ะเอาล่ะวันนี้เราก็ต้องมีเ รื่องความ เชื่อเรื่องข่าวแปลกกันหน่อยนะคุณความเชื่อกันหน่อยเนาะ

เป็นเหตุการณ์เศร้าที่ผ่านมานะคะก็ไปดูบรรยากาศภาพกันหน่อยค่ะ

ใช่ค่ะซึ่งประชาชนก็เฝ้าติดตามข่าวนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับข่าวเฮลิคอปเตอร์กองทัพอากาศตกบนเทือกเขาชะเมา
ซึ่งตอนนั้นที่เทศบาลแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งประชาชนที่นอกจากจะไปติดตามข่าวแล้วนะคะ

ก็ได้มีการเลือกซื้อลอตเตอรี่เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์ด้วย
โดยเฉพาะเลขของหน่วยสังกัดการบินก็คือ
นางสาวดารากุลวงค่ะเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่
ระยองบอกว่าลูกค้าให้ความสนใจ
ถามหาเลขศูนย์ สาม สี่แล้วก็สามสี่
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขดังมาจากไหนนะ

ส่วนใหญ่หวังว่าจะเป็นเลขนำโชคนะคะ

เลขตัวดังกล่าวได้รับความสนใจจากลูกค้า
เช่นกันค่ะกว้านซื้อเกลี้ยงแผงหมด